ได้อย่างหนึ่งคือแกะไปบน เออไปบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่างทองเนี่ยชายไทยหลายคนไปบนกับวิหารหลวงพ่อขาว
ให้ได้ใบดำทีเถิดเดี๋ยวไปเกณฑหารแล้วอะไรอย่างนี้นะ
แล้วพอได้ทำไงก็ต้องแก้ผ้าแก้บน
แก้ผ้าแก้บนไปวิ่งบ้างไปลำบ้างอะไรบ้าง

อยากรู้ว่าทำไมส่วนใหญ่คนแก้บนชอบแก้ผ้า

คุณผู้ชมมีใครรู้ไหมมันมีกฎเกณฑ์หรือหลักการอะไรไหม

กลางคืนพอได้ใบดำก็ไปแก้บนนะฮะ
วิหารหลวงพ่อขาวริมถนนสายบ้านหลักแก้วบางจักร
อยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

ก็พาไป เป็นเล่นงิ้วแก้ผ้าแก้บนคึกคักทีเดียวนะครับ
อย่างนายเจนรงชูวงเขาก็บ่นว่าเดี๋ยวเขาจะเล่นงิ้วแก้ผ้าให้เก้ารอบ

ก็ต้องไปจุดทูปบอกกล่าวพร้อมถอดเสื้อถอดผ้าเหลือแก่ตัวล่อนจ้อน
วิ่งล้องงิ้วรอบวิหารเก้ารอบ
คือต้องปิดไฟไงเพื่อไม่ให้มันอุจจาตาก็ต้องปิดไฟ
ท่ามกลางเสียงเคาะปี๊บเสียงดังนะเป็นเป็นวิธีการของเขานี่แหละนะครับ
ซึ่งทางด้านของนายมณะพ่อของนายเจนรงค์ก็บอกว่า
คือพ่อเองเนี่ยเคยไปบนให้ได้ใบดำแล้วก็แก้ด้วยการไปเล่นงิ้วแก้ผ้า
สมัยพ่อเป็นนุ่มอ๋อตามพ่อเออแล้วพ่อก็เลยบอกลูกว่าถ้าอยากได้ก็ต้องทำแบบนี้
ลูกก็เลยไปบนบ้างแล้วลูกก็ได้ใบดำก็เลยต้องไปแก้ผ้าแก้บนเหมือนกันนะครับ
หลวงพ่อขาวเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางเลไลศิลปะสมัยกรุงศรีอายุทยาหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรสูง หนึ่งจุดแปด เมตร
เดิมเนี่ยเป็นวัดร้างนะที่นี่ชาวบ้านไปพบเพียงพระเสียรและพระอุระโผล่จากดิน
ก็เลยขุดขึ้นมาแล้วก็สร้างวิหารครอบเอาไว้ให้คุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน
แล้วก็มีหนุ่มรายหนึ่งอุตลิบนบานว่าถ้าไม่ถูกเกณฑ์ทหารจะมาวิ่งแก้ผ้าให้ร่ายรำงิ้วแก้ผ้าให้ถวาย
ปรากฏว่าเป็นจริงอะ ก็เลยเป็นสิ่งที่เขาพูดต่อๆกันมาว่าถ้าอยากบนได้ต้องทำแบบนี้ต้องแก้ผ้าแก้บน
อนาจารย์อะ คือมันอนาจารย์

แล้วก็ไปแก้ผ้าแก้บนทุกปีเหมือนกันนะฮะ
เอาพ่อว่าเอาที่สบายใจเถอะ